นโตะบันเทิงไทยรัฐของเรามาเปิดข่าวด้วยเรื่องราวดีกันเลยดีกว่านะคะ
ไปหาคุณยุ้ยจีรนันนะคะแล้วก็คุณทันธนากรนั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้เขาแต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนพ้องในวงการเนี่ยโอ้โหเดินทางกันไปร่วมความยินดีนะคะ
แล้วก็นี่แหละค่ะจัดงานที่โรงแรมหรูสระบุรี
บ้านเกิดของฝ่ายหญิงค่ะมาในธีมชมพูทองนั่นเองค่ะ
จดทะเบียนสมรสกันด้วยนะคะมีแหวนเพชรกระหลัดกว่าค่ะ
มัดใจกันนั่นเองค่ะและเห็นว่าแต่งปุ๊บ
เดี๋ยวจะไปฮานีมูลต่อกันที่อังกฤษแล้วก็ไปต่อที่ญี่ปุ่นนะฮะ
ส่วนแพลนเรื่องมีลูกเนี่ยพักไว้ก่อน
เพื่อนสนิทนี้นะคะร่วมเดินทางมายินดีกันเพียบเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นซีเอมมี่เคลลี่น้องนายคุณนิวคุณนาวนะคะ
แล้วก็คุณซุปตาอ้ำพัชราภาเมื่อวานนี้นะคะ
โหเสร็จงานจากกรุงเทพเนี่ยบึงตรงรถไปนู่นสระบุรีเลย
เขารักของเขาจริง ใช่ค่ะคู่บ่าวสาวเขาจะตื้นตันขนาดไหน

เรียบร้อยครับ จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยค่ะ ใช้นามสกุล
ใช่นามสกุลก็คือ ยังใช้เป็นมโนแจ่มอยู่
เพราะว่าก็คือประชาชนจะรู้จักในฐานะของมโนแจ่ม
คำนำหน้าล่ะคะพี่มิ้นเปลี่ยนไหมคะหรือว่าเป็นนางสาวอยู่
นางสาวอยู่ค่ะยังคงความเป็นนางสาว

อย่างผมอยากบอกยุ้ยนะครับก็คือต้องขอบคุณครับ
ที่ทำให้ผม มีวันนี้แล้วก็ทำให้ผมเจอความรักดี
เจอคนที่รักแล้วแล้วเขารักเราครับผม
ยุ้ยก็อยากจะบอกว่าขอบคุณเช่นกัน
ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างยุ้ยทั้งในวันที่สุข
และในวันที่ครูทำให้เรารู้สึกว่า
ความรักมันไม่จำเป็นต้องเป็นแค่คำพูดเท่านั้น
นี่แหละมันคือเหตุผลที่ทำให้ยุ้ยตัดสินใจ
แล้วก็คิดที่จะฝากชีวิตไว้กับเขาอะไรอย่างนี้
ฝ่าฟันความรักกันมาเป็นสิบปีนะคู่นี้

เพื่อนในวงการเนี่ยรักเขามากขนาดไหน

มียุ้ยทันตัวน้อยเบบีออกมาไวนะคะ

คุณทันเขาบอกว่ากว่าจะได้คุณยุ้ยมาเป็นภรรยา
ช่างมันแสนยากเย็นเหลือเกินนะคะ